ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
อใจไฟป

เสียดายที่เกิดมาจน

น ฟังคำย้ายมา
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณวรุษ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

หนึ่งหมื่นบาทครับ หนึ่งหมื่นบาท น้องปาน ได้ค่าเทอมแล้วได้ค่า

คุณพ่อทำสำเร็จแล้วนะครับ เผลอใจรักครับยอดรักสลักใจ
เมื่อกี้บาทบอกบาทจะตายแล้วเกิดอะไรขึ้นคะคนดี
ป๊าเขาบอกร้องแล้วหนูก็ตื่นเต้น อย่างนี้
แล้วพอร้องร้องได้อย่างเงี้ย
ดีใจที่ดีใจมากเพราะว่าอะไรเราจะได้เงินไปโรงเรียนแล้วถูกไหมคะ
ดีใจคุณพ่อเก่งไหมอะคุณพ่อเก่งไหม

ด้วยความสามารถทางด้านการร้องเพลง
ร้องได้แล้วเพลงแรกพี่วรุษโล่งไหมคะ
โล่งไปเลยครับ โล่งนะ โล่งเลยนะฮะ โล่งนะ
อีกแค่สี่เพลงครับความฝันของครอบครัวคุณรุษจะเป็นความจริง
กับสามตัวช่วย นะครับ พร้อมสำหรับเพลงต่อไป สามตัวช่วยยังอยู่ครบเลย

ก่อนจะร้องเป๊กมีคำถามถามพี่วรุษหน่อย
ที่ร้องแล้วก็เสียงต่ำมั่งสูงมั่งเนี่ย
คือเราเจ็บตรงนี้ด้วยไหมคะพี่บรุษเวลาเราเปล่งเสียงออกมา

ถ้าเราก้มเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งตั้งหลักเนี่ย มันจะแน่นเลยครับ
ถ้ามีอาการแบบขึ้นมาแล้วแบบมันจะหายไปคำ
ที่เกิดมา จนต่อได้
ไม่ต้องรอดนตรีก็ได้อุ้ยนี่ทำให้เห็นภาพมาก

ให้เป็นตัวอย่าง ค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมเรามาถึงเพลงที่สองกันเลย
เพลงนี้สองหมื่นบาท
ฟังอินโทรกันก่อนแล้วค่อยมาคิดกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

เคยอยู่ครับเพลงเขาก็ดังอยู่ครับ

เพลงนี้น่าจะยากกว่านะครับ เพราะว่ายากกว่า
ดังไม่ถึงเพลงที่หนึ่งครับเพลงที่หนึ่งดังมาก

ตัวช่วยยังอยู่ถ้าไม่มั่นใจใช้เลยนะครับตัวช่วย
แต่ตอนนี้ตัดสินใจก่อนว่าจะสู้หรือจะหยุดนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาท คุณวรุษครับ
คุณจะสู้หรือคุณจะหยุดครับ
ตกลงว่า สู้ครับ สู้ครับ
ช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดี ไอ บูพาวเวอร์คุณวรุษ

ตกลงว่า

แสดงว่ามีความมั่นใจ ในเพลงนี้

ถามลูกสาวดีกว่าน้องบาท
เพลงนี้คุณพ่อเคยร้องให้ฟังไหม

พ่อรู้ใช่ไหมเพลงนี้เพลงอะไร

พอรู้อยู่นะพอรู้อยู่ พ่อรู้อยู่

ไม่แน่ใจ แต่หนูก็รู้

สู้ต่อไปเพื่อครอบครัวเรา

และได้ใจความกำลังใจเต็มเปี่ยม
เต็มที่นะครับพร้อมนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะครับคุณมนุษย์
ขอให้โชคดีจริงจากใจเลยนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมาครับ

หัวใจพี่ใหม่หรือเก่า
มีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่า
หรือมีรอยแตกร้าวติดทากาวหลอกตาตรงไหน
สี่ห้องหัวใจ พี่นี้ยังคงไม่เอี่ยม
เป็นใจแท้มิใช่ใจเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย
มีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ
พี่ยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจารณา
เมื่อไรจะรับ เมื่อไรจะรู้

อยู่ ก็จงให้รีบบอกมา
หรือถ้ายังโสด ได้โปรดจงคิดเมตตา
ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที
พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ
พี่พร้อมให้เธอทดสอบ
ข้างในห้องหัวใจพี่
หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดีพี่ก็พร้อมจะมอบชีวิตถ้าคนดีพิจารณา
บ่งบอกให้รู้ว่านักดนตรีและนักร้องมารถคนละคัน นะฮะนักดนตรีนี่มารถบัสนักร้องมาเรือดำน้ำ
บางช่วงนี้ต่ำมาก ต่ำมาก ต่ำมาก แต่ว่าเราได้เห็นอย่างหนึ่งในการร้องเพลงต่ำของพี่บรรลุษนะ
ได้เห็นภาวะของการที่แบบพร้อมจะสู้อะไม่ว่าจะอะไรมาก็ตามอะโอเค
เรามีเท่านี้แต่เราก็สู้ในแบบของเราอะเท่มากนะพี่วรุษนะเจ๋งจริง เจ๋งมากนะฮะ
ถ้าสำเร็จนะครับถูกต้องหมดเหมือนเพลงที่หนึ่ง สองหมื่นบาท
เอาละครับตอนนี้ มาถึงช่วงสำคัญกันแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณวรุษร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทคุณวรุษ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน